ผมว่าพวกนี้เป็นจิ๊กโกสมัยโบราณ
พี่อุ๋ยคือผมว่าการกระทำเว็บพนันพวกนี้
รายได้เยอะอย่างบัญชีพี่อุ๋ยเห็นไหม ยี่สิบ อ่า
กว่าล้านเข้ามาทีนึงอย่างเงี้ยครับ
เว็บอื่นผมว่าการคนอื่นไม่มีใครทำแบบนี้หรอก

เขาไม่มานั่งอุ้มคนไปทำอย่างนี้หรอก

คุณเงินคุณเป็นสิบเป็นร้อยล้าน
คุณมาเอาเด็กสามแสนแล้วมาไล่กระทืบเขาอย่าง

ไปดูแถวตรอกรถม้าซอยเจริญกรุงแปดสิบ
เขาบอกว่าแถวนั้นเป็นย่านของกลุ่ม
เขาไปอยู่แถวนั้นเขาบอกในนั้นมีบ้านหลังใหญ่

วันนี้ตำรวจจดทันไหมเนี่ยมีหลายที่แล้วกันเนี่ยเปิดออกมา
เหลือเกินหรือว่าหรือว่าระบบหลังบ้านแถวถนนลาดพร้าวก็ไปดูหน่อยนะครับ
ไปดูหน่อย มีหลายที่มาก เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมง